นาทีนะครับกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
ความเชื่อและโชคลาภช่วงนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ค่ะ
เห็ดมือผีวันก่อนที่เรานำเสนอไป
บ้านนั้นเนี่ยหน้าบ้านตำรวจที่จังหวัดตรังผมยังจำได้เลยนะฮะ

บริเวณโกดังเก็บวัตถุดิบทางการเกษตรของสหกรการเก
ตรสัพยาตำบลตลุกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาธ
เจ้าหน้าที่ของสากรต่างตื่นเต้นเพราะไปเจอเห็ดหายาก
เรียกกันว่าเห็ดมือผีหรือว่าเห็ดปลาหมึก
ที่มันมีเอกลักษณ์ประจำตัวคือกลิ่นเหม็นเหมือนซากศพอะครับ
แล้วก็ไม่ได้เจอแค่ดอกสองดอกนะ
ชาวบ้านช่วยกันนับทั้งดอกที่กำลังบานดอกที่ร่วงโรยไปแล้ว
ดอกที่กำลังตูมพ้นพื้นดินออกมารวมกันแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดดอกครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการพบเห็ดมือผีในบริเวณเดียวกัน
เขาบอกว่าเยอะที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
แต่เป็นเรื่องที่บังเอิญหรือเปล่าไม่รู้
ไอ้จำนวนร้อยเจ็ดดอกมันตรงกับเลขที่ของสากรครับ นั่นไง

สากรเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ
ทำให้ทุกคนเชื่อว่าเหตุมือผีที่เกิดขึ้นน่าจะมาให้โชค
ก็เลยจุดทูปกราบไหว้ขอโชคขอลาบตามระเบียบนะครับ
ซึ่งทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
เป็นตัวเลขที่ตั้งของสหกรณ์เนี่ย

ต้นลานที่มีใบคล้ายกับพญานาค

เสียไม่รู้แหละเสียเท่าไหร่เดี๋ยวไปดู

ไม่อยากเสียอยากแต่ได้ใช่ไหม

อยู่บริเวณด้านหน้าอาคารอเนกประสงค์ที่ทำการกองทุนหมู่บ้าน
บ้านตาปะขาวหายที่พิศนุโลกนะคะ
จุดนี้มีป้ายเขียนข้อความประกาศไว้ว่า
ยินดีต้อนรับขอเชิญชมต้นลานบริเวณนี้
ออกใบเป็นรูปพญานาคต้นลานทั้งสี่ต้นนี้
ปลูกไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้า

ลงชื่อผู้ใหญ่บ้านยุพินพรมส้มสานะ
ส้มซ่านะคะคณะกรรมการหมู่บ้าน
ทีนี้เราไปถามคุณทวนทองหลิมเจริญอายุเจ็ดสิบปี
เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านเปิดเผยว่า
คุณยุพินผู้ใหญ่บ้านเข้าไปร่วมกับชาวบ้าน
ปลูกต้นลาเนี่ยสี่ต้นทดแทนต้นเก่าที่ยืนต้นตายไป
ต้นลานที่ปลูกใหม่มีอายุสี่ปีสี่เดือน
แล้วก็สังเกตว่าที่ใบมันเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับพญานาค
เขาก็เลยมาจุดทูปขอเลขขอโชคขอลาบแบบนี้นะคะ
ครับนะฮะไปต่อที่คำชโนธเลยฮะวังนาคินนะครับนะฮะ
พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมานักท่องเที่ยวก็ไปไม่ขาดสายแหละครับ
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยนักท่องเที่ยวบางกลุ่มเขาไปเห็นงูเขียวเลื้ออยู่บนหลังคาของสารพ่อปู
หลังแรกหลังแรกเนี่ยขังมากทุกคนก็เชื่อว่าเป็นพ่อปู่ศรีสุโธมาให้โชค
บางคนก็บอกว่าเห็นงูแล้วจะโชคดีก็เลยหาเลขมงคตกันยกใหญ่เลยนั้น
ตาเทียนมันกลายเป็นลักษณะคล้ายพญานาคกันซะอย่างนั้นล่ะ
นะครับทีนี้อ้าวจากเรื่องของคำชโนธเสร็จปุ๊บ
ไปต่อที่เรื่องของไอ้ไข่กันหน่อยดีกว่า นะฮะ ครับ
อ่างทองคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมจะมีม้าตัวหนึ่งที่วัดแห่งเนี้ย
นะฮะชื่อวัดไซตำบลปากงิ้วอำเภอเมืองที่อ่างทอง
ม้าชื่อเจ้าสงกรานเป็นเพศเมียอายุหกปี
ชาวบ้านเนี่ยไปไหว้ขอพรจากไอ้ไข่ใช่ไหมนะฮะ
แล้วมันเคยมีเรื่องราวที่เขาบอกว่ามีคนเห็นเด็กผมจุกไปเล่นกับม้าบ่อย
ค่ะ นะฮะกรรมการวัดชื่อว่านายสมจิตอยู่เพชร
บอกว่าเจ้าสงกรานเป็นม้าที่เชื่องมากเป็นมิตรกับทุกคน
เจ้าอาวาสเองก็ถ่ายชีวิตมันมามาเลี้ยงภายในวัด
ปล่อยให้มันเดินไปทั่วแหละไม่มีการกักขังมีพระลูกวัดคอยดูแล
ตกกลางคืนมันก็จะไปนอนอยู่หน้าศาลรูปปั้นไอ้ไข่
แล้วชาวบ้านเขาร่ำลือว่าเห็นเด็กผมจุกเนี่ยน่าจะเป็นวิญญาณเด็กแล้วฮะ
ไปเล่นวิญญาณไอ้ไข่หรือเปล่าไม่รู้ไปเล่นกับม้าตอนกลางคืนนะฮะ
ไปฟังซิว่าจะเห็นอะไรกันบ้าง
ครับไปที่วัดหนองกระทุ่มค่ะไอ้ไข่ยังคงอยู่นะคะ

บางคนที่ยังไม่ได้ก็ไปขอกันใหม่ค่ะ

ชาวบ้านเช่าบูชามาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วนำมาถวายวัดหนองกระทุ่ม

ทีเด็ดที่ชาวบ้านบอกว่าแน่นอนเลยชัวร์เลย

คุณผู้ชมส่องดูเองนะคะว่าเลขอะไรบ้าง

ครับเอาไปต่อกันที่บริเวณหนองบัวพระเจ้าหลวงนะครับ

กลุ่มชาวบ้านพากันไปไหว้ขอพร
จากรูปปั้นสองพญานาคราชชื่อพ่อปู่แก้วเกษานคราช
กับแม่ย่าปฐุมเทวีศรีบัวงามนะครับ
เมื่อช่วงค่ำวันนี้หลังจากทราบข่าวดีว่ามีคนดวงดี
ได้โชคได้ลาบสมใจกันไปเยอะเลย
ชาวบ้านยังพากันส่องหาเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์อีกด้วยนะครับ
ซึ่งก็มีตัวเลขต่างที่เห็นกันตามจินตนาการ
คุณผู้ชมเพ่งเอาตามอัธยาศัยเลยครับ
ปิดท้ายกันที่วัดคุ้งยางอำเภอสวรรคโลกสุโขทัย
ชาวบ้านแวะเวียนไปขอพรจากรูปหล่อหลวงพ่อนุ้ย
ทำจากสำริดขนาดหน้าตักกว้างหนึ่งเมตรนะฮะ
คนก็ไปขอโชคลาภได้สมหวังดั่งใจกันมาเยอะ
เจ้าอาวาสท่านนะฮะเขาบอกว่าหลวงพ่อนุ้ยเนี่ยเป็นอดีตเจ้าอาวาสองค์แรก
แล้วก็เป็นพระเกจิชื่อดังของอำเภอสวรรคโลกด้วย

ผู้คนไปกราบไหว้บูชากันเพราะศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์
และปีนี้ถือว่าเป็นปีครบรอบหนึ่งร้อยปี

คนก็ไปขอโชคลาภกันเยอะเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์จริง